หยุดที่ผ่านมาหลายคนคงได้มีโอกาสไปสัมผัสอากาศหนาว
ลมเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยนะครับ
แปรปวนสภาพอากาศจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังมีการผลัดเปลี่ยนฤดูนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับความแตกต่างระหว่างฤดูฝนกับฤดูหนาวนั้น
มีความเปลี่ยนแปลงระหว่างกระแสลมอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญก็คือมรสุมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
เข้ามาปกกลุ่มแต่แน่นอนครับถ้าหากมีการเปลี่ยนฤดูลมนี้จะหายไปนะครับ
ชื้นที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณฝั่งอันดามันก็จะลดลง
ในบริเวณตอนกลางก็จะลดลงนะครับอากาศจะเริ่มแห้งฝนจะน้อยลงนะครับ
แน่นอนครับสิ่งที่เข้ามาแทนก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
มาจากบริเวณประเทศจีนตอนบนนะครับสิ่งที่มาพร้อมกับกระแสลมดังกล่าวก็คือ
อากาศหนาวลมเย็นจากมองโกเลียนะครับก็ค่อยพัดมาจากทางทิศตะวันตกไล่มาจนถึงทิศตะวันออก
พอมาถึงทะเลครับก็มีการเบี่ยงย้อยเลื่อนลงมานะครับปกคลุมในบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันออกลงมาเวียดนามนะครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วยลาว
ส่วนที่สำคัญก็คือช่วงที่ผ่านมาบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะมีทะเลอยู่นะครับสิ่งที่มาพร้อมกับทะเลก็คือความชื้นเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นการแผ่เข้ามาของบริเวณอากาศหนาวเนี่ยนะครับก็จะทำให้ช่วงแรกมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น ดังนั้นจุดแรกที่จะเจอฝนฟ้าขนองจากลมหนาวเนี่ยนะครับก็คืออีสานครับ
หลังจากนั้นก็จะเลื่อนลงมาต่อนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับแล้วก็ลงต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
หลังจากเจอฝนฟ้าคะนองแล้วอากาศจะค่อยๆเย็นลงและหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่จะเกิดขึ้นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกระแสลมด้านบนนะครับกระแสลมที่สูงจากพื้นประมาณห้ากิโลเมตรจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองก็จะมีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเราเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการก็คาดการณ์ว่าอีกไม่กี่วันนี้เราจะได้เจอสภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ